คุณผู้ชมครับไปต่อที่เหตุการณ์ที่สมุทรประการ
มันมีเหตุการณ์รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เสียหลักพลิกตะแคงลงไป

แต่ไม่มีใครทราบว่ามันทับสายไฟอยู่
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าในตู้คอนเทนเนอร์นั้นมันมีสารเคมีอยู่
ระหว่างที่เจ้าที่เข้าไปช่วยเอาโฟมไปฉีดต่าง

มีคนเจ็บหลายคนรวมทั้งนักข่าวของไทยรัฐทีวี

เห็นไหมฮะไฟมันลามปุ๊บใส่หน้าผู้สื่อข่าวเราเลยฮะนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรานี่กำลังถ่ายภาพอยู่
แต่ว่าก็ยังไม่ละความพยายามในการถ่ายภาพอยู่นะฮะ
แม้จะบาดเจ็บแล้วก็โดนความร้อนของไฟที่ระเบิดปุ๊บใส่หน้าไป
เป็นนาทีเฉียดตายจริงคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าตรงนั้นมันมีตู้คอนเทนเนอร์
ล้มอยู่ทับสายไฟแต่ไม่มีใครทราบ
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าในตู้คอนเทนเนอร์นั้นมันมีการบรรทุกสารเคมีมา
พอมันโดนความร้อนต่างนานาเข้าไปนะฮะ
หลังจากที่เจ้าที่เข้าไปช่วยแล้วก็ไปดับไฟเนี่ย
ทำให้ไฟมันทำปฏิกิริยากันแล้วก็ปุ๊บขึ้นมากับสารเคมี
นะฮะเจ้าที่ดับเพลิงบาดเจ็บไปสอง
คุณอานนท์วานิชพงศ์พิเชษซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดฉะเชิงเซา
อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็เลยเดินทางไปทำข่าวในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ระหว่างถ่ายภาพเก็บภาพอยู่ไฟมันพึบใส่หน้าแบบนั้นฮะ
ก็บาดเจ็บไปด้วยครับนะฮะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวอีกคนนึง
ซึ่งเป็นอีกสำนักหนึ่งก็บาดเจ็บเหมือนกันครับ
นะฮะโดนไฟเข้าไปที่บริเวณ อ่าทั้งสองข้างของใบหน้า
ก็คือดวงตาเขาเนี่ยมีอาการแสบร้อนนะครับแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มของเมื่อวานนี้เองนะครับบนถนนบางนาตราด
หรือว่าถนนเทพรัฐฝั่งขาเข้ากรุงเทพกมที่สามสิบเอ็ดครับ
ในช่วงอำเภอบางบ่อรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คันนี้เนี่ย
เสียหลักพลิกแล้วก็คว่ำ ตะแคง ไปทับกับ สายไฟ นะ สายไฟอยู่ข้างทางตอน นี้อยู่ระหว่างฉีดน้ำ ดับดับ เพลิง
ซึ่งตอนนั้นอะไม่มีใครรู้เลยว่าสายไฟมันขาดอยู่นะฮะทีนี้เจ้าของรถก็เลยใช้สลิงเนี่ยแหละฮะ
เป็นสลิงสั้นเพื่อดึงตู้ออกมาให้มันพลิกกลับมาตั้ง
แต่คาดว่าในจังหวะนั้นเองเนี่ยมันเกิดไฟฟ้ารัดวงจรมันมีประกายไฟ
ลุกลามแล้วก็ไปไหม้ป่าย่าข้างทางนะฮะพอหน่วยดับเพลิงมาถึงก็พยายามเอาน้ำดับเข้าไป
ดับไฟที่ไหม้ป่าย่าข้างทางก่อนแล้วก็เอาโฟมเนี่ยฉีดใส่ตู้คอนเทนเนอร์เพื่อไม่ให้มันร้อนนะฮะ
โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าด้านในมันมีสารเคมีอยู่นะฮะแล้วมันก็ทำปฏิกิริยากันแล้วก็ระเบิดปุ๊บ
ขึ้นมาสามครั้งติดเลยนะครับสุดท้ายต้องปิดการจราจรช่องทางคู่ขนานในจุดนั้น
ช่วงกมสามสิบเอ็ดนะฮะรถก็ยังสามารถใช้ได้ในช่องทางด่วนนะครับ
แต่ว่ารถก็ค่อนข้างจะหนาแน่นมันมีกลุ่มควันรถก็ชะลอตัวรถติดทีเดียวนะฮะ
สามารถควบคุมเหตุการณ์นี้ได้ประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับแล้วก็นำตัวคนเจ็บทั้งหมดนั้นไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุของรถพลิกคว่ำนั้นเดี๋ยวจะมีการสอบสวนกันต่อไปนะครับ